ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์โหดนะคะ สองพี่น้องเป็นพี่น้องกันแท้ๆคน พี่ดันชวนน้องทำแต่เรื่องไม่ดี เรื่องหมดอนาคต ไปปล้นจี้ค่ะผู้เสียหายคนหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสองสิงหาคมนะคะไปจี้กระเป๋าเขาเอาปืนยิงหัวเขาด้วย ครับอืม ครับ อือฮึ ครับ
ล่าสุดเนี่ยเหยื่อเนี่ยเสียชีวิตแล้วแต่ตำรวจก็ตามรวบสองพี่น้องนี้ได้แล้วเช่นกันค่ะ
ข้างบนเหรอ แขนมันหัก แขนผมใช้ไม่ได้นะ อะไรพี่ อะไรพี่ หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดเงียบหน่อยเงียบหน่อยเงียบหน่อยชนาทิพย์เนี่ย นาราธิปนาราธิปนาราธิ ใช่ผมชื่อก๊อฟ ไอ้ก๊อฟอะไอ้ก๊อฟอะ อ่า ปืนอยู่ไหน ไอ้นี่ชื่ออะไร ปืนอะไรพี่ผมไม่มีปืนผมไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย ผมแขนผมยังใช้ไม่ได้เลยผมออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ย ไม่มีอาวุธนะ กนกวัน
ใช่ผมชื่อก๊อฟก๊อฟเนี่ยคือคนพี่เนี่ยแหละค่ะ
นายนาราธิปคุ้มภัยหรือในกอล์ฟอายุสามสิบปีนะคะส่วนคนน้องคือนายชยนัทคุ้มภัยหรือนายนัทค่ะ
สองพี่น้องเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาคดีชิงทรัพย์แล้วก็ยิงผู้เสียหายจนเสียชีวิตนะคะ
คดีนี้ถือว่าโหดมากนะคุณนะ โหดเยี่ยมจริงๆเพราะว่านอกจากจะขโมยกระเป๋าเขาแล้วเนี่ย
เอาปืนยิงเข้าไปที่หัวของผู้เสียหายคือคุณปียวัตรแซ่ล้ออายุยี่สิบเจ็ดปี
ตอนที่ถูกยิงเนี่ยเขาหมดสติปลุกไม่ตื่นอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่ก็พยายามกู้ชีพปั๊มหัวใจโดยด่วนแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตแล้วค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบตีหนึ่ง สิบสอง สิงหาคม
จากนั้นทั้งสองคนถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ตรงลานจอดรถในซอยแหลมชะบังทาวเวอร์ใช้เวลาทำแผนอยู่สิบนาทีค่ะ
แล้วคุมตัวมาสอบสวนที่ศูนย์ฝึกอบรมด้านการป้องกันอาทยากรรมภาคสอง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะแล้วก็แถลงผลการจับกลุ่มด้วยตัวเองด้วย
มีสอบคนน้องก่อนนะคุณ แล้วเดี๋ยวค่อยสอบคนพี่ นี่คนพี่ฮะ ใช่ค่ะ
ของกลางที่ยึดมาได้นะคะเป็นปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดศูนย์นะคะ
แล้วก็ยังมีทรัพย์สินผู้เสียหายหลายรายการด้วยนะคะประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ขโมยเข้ามาอีกทีนึงคือก่อนที่จะมาก่อเหตุยิงนายปิยวัฒน์จนเสียชีวิตในวันที่สิบสองสิงหาคมเนี่ย
บนถนนสายสามตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงมาแล้ว
คือจี้เขาเสร็จปุ๊บบังคับให้เจ้าของรถไปนอนท้ายกระโปรงหลังค่ะ
แล้วตัวเองก็ขับรถไปไปปล่อยทิ้งไว้ฉะเชิงเซาแล้วขโมยรถเก๋งพร้อมกับโทรศัพท์
ผู้การภาคสองถามทำไมต้องเอารถเข้าไปด้วยไหนว่าจะเอาทรัพย์สินอื่นไป
คือตัวคนพี่เนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าตัวเจ้าของรถบอกไม่มีทรัพย์สินให้ อืม
เขาก็เลยตัดสินใจเอารถแทน เพราะรถก็ถือเป็นทรัพย์สิน
ทั้งสองยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะว่าก่อเหตุทั้งขโมยรถแล้วก็ฆ่าชิงทรัพย์จริง
นายกอล์ฟพี่ชายก็บอกเองแหละว่าเป็นคนชวนน้องชายมาก่อเหตุและเป็นคนใช้ปืนยิงผู้ตาย
เพราะผู้ตายขัดขืนก็เลยอยากจะปิดปากไม่ให้ไปแจ้งความนะคะ
หลังจากนั้นพอก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปอยู่กับเพื่อนที่สระบุรี

เบื้องต้นโดนข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
แล้วก็ข้อหามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนพกพาอาวุธปืน
แล้วก็ยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ